อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของยาเสพติดเหมือนกัน
หนุ่มกระบี่เขาถูกตำรวจล้อมจับเรื่องของยาบ้า

คงคิดว่าแน่จริงตำรวจก็ตามขึ้นไปสิปีนไปจับเลย

ทนดูซิว่าจะนั่งอยู่ได้นานแค่ไหน
คืออยู่ข้างล่างกับอยู่ข้างบนอันไหนสบายกว่ากัน
สุดท้ายนะเขาปีนลงมาเอง

ลงมาตำรวจก็รอจับอย่างสบายใจ
แล้วโอ้โหทั้งคดีใหม่ที่โดนล้อมจับ

เคยไปข่มขืนสาวชาวแคนาดาเมื่อสิบห้าปีก่อน

หนีคดีมาสิบห้าปีสุดท้ายโดนจับเพราะเมื่อยจากการนั่งต้นมะขามไม่ไหวนี่แหละนะครับ
ที่เห็นอยู่บนนี้ต้นมะขามนี่คือนายสันติมาสโอสด
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ห้าสิบสี่หมู่ห้าตะบนครองยาง

เขามีอาชีพรับจ้างตักแมงกระพุนขายนะครับ
แต่ที่เขาทำควบคู่กันไปคือการขายยาบ้า
แต่ว่านายสันตินั้นไหวตัวทันปีนมาอยู่บนต้นมะขามสูงสักยี่สิบเมตร
แล้วก็ทิ้งกระดาษไว้เป็นห่อกระดาษที่ห่อยาเอาไว้ที่โคนต้น
ตำรวจก็แกะดูข้างในมียาบ้าสองร้อยสิบเมตร
ตัวดื้อแพ่งนะครับประมาณว่าถ้าตำรวจแน่จริงนะ
ก็ปีนขึ้นไปจับสินั่งอยู่อย่างนั้นนะฮะ
แต่สุดท้ายเขานั่งอยู่นานไปหน่อยเมื่อยล้าครับ
ปีนลงมาให้จับง่ายแต่โดยดี
สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีข้อหาเรื่องของการมียาเสพติด
ให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็โอ้โหไปตรวจเจอประวัติค้างเก่าครับคุณผู้ชม
เรื่องของยาเสพติดแถมคดีข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวแคนาดา
เมื่อสิบห้าปีก่อนรอดกฎหมายมาสิบห้าปี

เพราะว่าโดนจับเรื่องของยาบ้านะครับ